ไปขอพรขอเลขเด็ดไปที่แรกเลยค่ะวัดสว่างอารมณ์
ขอพรกับตาทองงิ้วรายกันหน่อยที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
แห่กันมาแก้บนด้วยสร้อยคอทองคำมากมายนะคะทุกงวดทุกงวดเลย
ไปที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ก็มีผู้คนเนี่ยเดินทางมาดูเลขเด็ดกันในอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์กันมากมายแบบนี้ค่ะ
แน่นเนืองกันทุกงวดเลยนะคุณนะ
ซึ่งอ่างน้ำมนต์นี้เขาบอกว่าจะตั้งอยู่ข้างหุ่นขี้พึ่งตาทองนิ้วราย
ซึ่งถือว่าเป็นผู้เท่าผู้แก่สั่งคุณงามความดีช่วยเหลือผู้คนยามทุกข์ยาก
พอเสียชีวิตลงนะคะชาวนครชัยศรีก็เลยสร้างหุ่น
เป็นที่ระลึกให้กับลูกหลานมาได้กราบไหว้นั่นเอง
ประกอบกับเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ย่านตำบลงิ้วรายเนี่ยมักจะมีเหตุรถไฟชนคนเสียชีวิต
แล้วก็ร่ำลือกันว่าโอ้โหชอบมาหลอกมาหลอนชาวบ้านแถวนั้น
ก็เลยได้มีการนิมนต์พระอาจารย์แป๊ะเชิญดวงวิญญาณมาอยู่ในหุ่นของตาทอง
เพื่อที่จะสะกดวิญญาณให้อยู่ในนั้นไม่ให้ออกไปอารวาสหลอกร้อนชาวบ้าน

และนี่แหละค่ะคืออ่างน้ำมนต์ของตาทองงิ้วราย
เมื่อกี้เขาถ่ายรูปกันใช่ไหมให้ดูแค่นี้ให้ดูแค่นี้เพราะว่า
ชาวบ้านเนี่ยนะคะเขาก็จะมาส่องที่อ่างน้ำมนต์
แล้วก็ถ่ายรูปเก็บกลับไปพอถ่ายรูปเสร็จป๊าบเดินออกมาหน้าวัด
เพราะว่าผู้โชคดีจากต่างจังหวัดที่เขาถูกรางวัลเนี่ย
เขาก็จะต้องเดินทางมาเพื่อแก้บนด้วยการซื้อสร้อยคอทองคำเนี่ย
แก้บนตาทองนิ้วรายแล้วก็เป็นแบบนี้ทุกงวดเลย
เรานำเสนอมาทุกงวดแล้วงวดนี้ก็ยังคงมีคนแห่แหนกันมาขอโชคขอรับ
เยอะแยะเช่นเคยนะคะเอาล่ะเมื่อสักครู่นี้ใครมองเห็นก็ว่ากันไป
ใครมองไม่เห็นก็ไม่เห็นค่ะ เอาเหรอไม่ได้มีบอกมีอะไร
แต่ดิฉันว่าดิฉันเห็น เห็นเห็นชัดไหมคะ?
คุณพูดแบบนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมก็มาขออีกว่าน้องใบตองเห็นอะไรบอกกันหน่อย
ก็เห็นน้ำตาเทียนนี่แหละค่ะ เอาเอาแต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อีกจุดหนึ่งในวัดแห่งนี้เดี๋ยวผมจะพาไปคึกคักเหมือนกันเลย
น้องใบตองคุณนิวนาววัดนี้คือคักตลอด
ไปดูนี่เขามีต้นตะเคียนด้วยโอ้โหได้รับความนิยมไม่แพ้กันครับ
นี่อีกหนึ่งจุดนะครับที่วัดสว่างอารมณ์นี่แหละครับที่เดียวกัน
อายุกว่าสองร้อยปี เขานำขึ้นมาจากบ่อทรายที่อำเภอบ่อพลอย อืม
จังหวัดกาญจนบุรีนะซึ่งเจ้าของเขาได้มอบให้กับวัดสว่างอารมณ์
เมื่อเจ็ดปีที่แล้วและที่ผ่านมาเขาก็ว่ากันว่าให้โชคกับบรรดานักเสี่ยงโชคมาโดยตลอดครับ
ทำให้นักเสี่ยงโชคต่างเดินทางมาเลยขูดขูดถูถูไถแล้วก็เอาแป้งอย่างที่น้องใบตองเอามาเนี่ย
โพลนขาวแบบนี้ ถูกันไปมือจะได้ไม่ถลอก โอ้โห
จะได้ชัด ก็ว่ากันไปไปถามคนนี้ครับนายสมชายสมทรงหนูเป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์
เผยว่าได้เหมารถสองแถวมากับเพื่อนๆเลยนะ เพื่อนๆที่อยู่แถวบ้านเฮ้ยเพื่อนเพื่อนวันนี้ไปที่ไหนดิ
ไปที่นี่เลย ถูกต้องที่จังหวัดนครปฐมมาจากนครสวรรค์ครับ วัดสว่างอารมณ์
ซึ่งก็มีข่าวร่ำลือว่ามีคนได้รับโชคมากมายเลยชวนกันมาหวังจะได้โชคกลับไปเอ้า
ผมว่านะมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชม
และถ้าคุณผู้ชมไปที่วัดแห่งนี้อย่างที่บอก one stop service ค่ะ

เดี๋ยวน้องใบตองทำอะไรฮะ
ทำตามเขา ดิฉันเห็นพอเขาทำอย่างนี้เสร็จเขา